นี่เป็นเรื่องระหว่างครูกับลูกศิษย์อีกแล้ว

แต่เป็นการไม่พอใจระหว่างกัน
จากข้อความบทสนทนาไลน์

บอกว่าครูทำไมไม่เข้าใจผม

เขาบอกว่ามันหยาบคายสำหรับเขานะฮะ
นี่เป็นภาพการสนทนา

ซึ่งเนื้อหาในแชทเนี่ยมันเป็นแบบนี้
คือประมาณว่านักเรียนก็แจ้งครูผ่านไลน์

ครูครับผมผมไม่ได้ไป

คุณครูไม่รับสายพรุ่งนี้ผมจะไปส่งงานเลยครับ
แต่ครูกลับตอบกลับมาบอกว่าต่อจุดอีกแล้ว
อย่างเราโกหกจนเป็นนิสัย นะฮะ
แล้วก็ยังมีข้อความในเชิงดูหมินลูกศิษย์อีกเช่น
ที่ไม่สบายน่ะคือเล่นยาหนักไปหน่อยหรือไง
ฮะ อืมนะฮะ
นักเรียนชายคนนี้เนี่ยแคปแชทบทสนทนานี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ระบุข้อความบอกว่าสมควรเหรอครับถึงผมจะเคยทำผิด
ทำไม่ดีมาแต่คนเป็นครูก็ควรจะให้โอกาส
คนที่คิดกลับตัวไหมครับไม่ใช่มาพูดจาดูถูกกันแบบนี้
ครูควรมีหน้าที่ช่วยเหลือหรือให้กำลังใจเด็ก
ไม่ควรมาใช้อารมณ์ คุณมีจรรยาบรรณความเป็นครูอยู่
หรือเปล่าโรงเรียนชื่อดังในจังหวัดสุโขทัย
แต่นะฮะกลับปล่อยให้บุคลากรประพฤติแบบนี้
นี่หรือคำพูดครูนะครับทีมข่าวนะฮะไปพูดคุยกับ
นักเรียนชายคนโพสต์ชื่อน้องบอสบอสเนี่ยเล่าบอกว่า
ที่โพสต์ไปมันเป็นเรื่องจริงเนื่องจากเขาติดศูนย์คุณผู้ชม
ต้องไปเรียนเพื่อปรับเกรด แต่ในวันเกิดเหตุเนี่ยป่วยจริงๆ
จึงโทรไปหาครูเพื่อลาป่วยแต่ครูไม่รับสายจึงลาไปบอกแทน
แล้วครูก็ตอบมาตามที่โพสต์เอาไว้เมื่อกี้นี้
เขาจึงนำข้อความนี้ไปให้แม่ดูแล้วตัดสินใจโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
หลังจากนั้นก็มีคนโทรมาบอกให้ลบโพสต์ดังกล่าวเสีย
แต่เขายืนยันว่าจะไม่ลบเพราะครูนั้นเขียนแบบนั้นจริงฮะ ทำไมเราเอามาโพสต์ ขออยากให้รู้ความจริงเขาว่ามันเป็นยังไงว่าครู บอกผมว่าอย่างนี้ผมพูดดีๆกับครูแล้วครู ก็ตอบกลับมาอย่างนี้ครับมันไม่ถูกต้องครับ
ต้องฟังความสองข้างมาฟังฝั่งโรงเรียนกันบ้าง
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้
ระบุว่าในเบื้องต้นทราบว่า เรื่องทั้งหมดเกิดจากนักเรียนเนี่ ยติด ศูนย์ครับคือ ในในในเบื้องต้นน่ะผม
ต้องมาเรียนเพิ่มเติมเพื่อแก้เกรดนะฮะ
ครูก็นัดเด็กเนี่ยให้มาเรียนแต่เด็กเนี่ยผิดนัดครูหลายครั้งแล้ว
ครั้งนี้ก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
เรื่องต้นคงจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกัน
เพื่อดูแลเรื่องการเรียนนะฮะของเด็กคนนี้ก่อน
ส่วนการพูดจาและแสดงทัศนคติของครูนั้นนะครับ
จะลงโทษหรือเปล่านะฮะก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการ
ทางโรงเรียนจะแก้ไขเรื่องนี้ให้ดีที่สุดครับ